คุณผู้ชมไปต่อที่พลทหารชินชินวุฒิกันบ้าง
หลังจากที่เข้ากรมรับใช้ชาติในรั้วของกองทัพบก
เป็นเวลาแค่สองเดือนเท่านั้นคุณผู้ชม
ความคิดของหนุ่มชินเนี่ยเขาดูเปลี่ยนไปมากเลยนะ

ไปถึงความล่ำน่าจะเพิ่มมาเยอะแล้วล่ะ
มากมาดแมน and handsome สุดๆเลย ก็ ละครสองเรื่องคือยังไม่ได้ฉากไม่ได้ไม่ได้ ยังไม่ได้ฉาก คือ
ที่ร้องไห้ไม่ใช่เพราะว่า เพราะว่าไม่อยากเป็นไม่ใช่อะไรนะ เป็นห่วงพ่อแม่ เท่านั้นเลย เป็นเสาหลักของบ้านนะครับ อ่านี่แหละค่ะคุณผู้ชมเคยหลั่งน้ำตาลูกผู้ชายมาแล้วเนาะ
หลังจากทราบผลว่าตัวเองต้องเข้ารับราชการทหารบกผลัดหนึ่ง

เพราะว่าเป็นห่วงชีวิตความเป็นอยู่ของแม่แล้วก็น้องสาวไง
เนื่องจากตัวเขาเองเป็นเสาหลักของบ้านนะคะ

ประสบการณ์ดีนะคะล่าสุดเจ้าตัวได้มีการโพสต์รูปสุดเท่เลยคุณ
อยู่ในชุดเครื่องแบบทหารกองเกียรติยศ
ขึ้นในไอจีพร้อมข้อความขอบคุณผู้บังคับบัญชา
ครูฝึกและเพื่อนพลทหารนะคะ
ที่ทำให้เขาเข้มแข็งและเป็นชายชาติทหารอย่างเต็มภาคภูมิค่ะ
ก็ทำเอาเหล่าแฟนคลับทราบซึ้งนะคะ
เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมพลทหารหนุ่มขาแดนซ์กันแบบรัวเลยจ้า
กดไลค์กันให้รุ่มล่ำค่ะ อืมดูดีนะคุณ แบบถึงแพ้ผิวจะเข้มๆนิดนึงแต่ว่าดูดูดี ดูดีขึ้นเยอะเลยนะ
เชื่อว่าแบบแฟนก็ประทับใจนะในความมองความคิดที่เปลี่ยนไป
แล้วก็อาจจะทำให้หนุ่มชินนั้นดูโตขึ้นด้วยนะ